ปลายปีนี้แฟนเพลงยุค เก้าสิบ เตรียมเฮได้เลยนะคะ

หนึ่งในสมาชิกคุณพิมมาดานั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าเธอนั้นตื่นเต้นมากเลยค่ะ

อย่างคุณแก้วแล้วก็คุณน้ำหวานนะคะ
แล้วก็หลายคนก็เป็นห่วงด้วยนะว่า
สุขภาพของสาวพิมตอนนี้ก็เป็นยังไงบ้างนะคะ
ซึ่งพิมบอกว่าตอนนี้หายห่วงได้เลยค่ะพี่
เตรียมร้องเตรียมเต้นอย่างเต็มที่ค่ะ

อย่างว่าเนอะเราก็แบบโตแล้วอะไรอย่างนี้

มันต้องใช้ความฟิตพอสมควร
เวทีคอนเสิร์ตมันใหญ่แบบ

เพราะว่าศิลปินที่มาทุกคนดูรายชื่อได้ค่ะ

แข็งแรงปกติมากเลยอะเนี่ยลืมไปแล้วนะเนี่ย

ฉะนั้นคือเรื่องสุขภาพก็พบคุณหม
ตามที่คุณหมอนัดอยู่ทุกครั้งตลอดตลอดเวลา
ฉะนั้นก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงค่ะ
นะคะก็ดีใจด้วยนะคะพี่วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์นะคะ